คุณผู้ชมครับแหมเป็นเรื่องราวเป็นการขอโชคขอลาบกับศิลปินนักร้องในดวงใจที่ล่วงลับไปแล้ว

อย่างเช่นแม่พึ่งราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันท

ซึ่งบรรยากาศเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้ขอใจแฟนๆคอลูกทุ่งโดยเฉพาะด้วยการพาแฟนเพลงไปขอโชคลาภ
สุพรรณ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ขอโชคกับหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่
และอัฐิพุ่มพวงดวงจันทร์ในอำเภอคลองลาน
จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งทางกลุ่มแฟนเพลงของแม่พึ่ง
ได้พากันแวะไหว้ขอโชคลาภจากคุณพุ่มพวง
ในช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมากันอย่างคึกคัก
คุณนเรศจิตหานน้องคนที่เจ็ดของแม่พึ่ง
ได้จุดทูปเสี่ยงทายเพื่อขอเลขเด็ดให้กับแฟนเพลง
และก็ได้ตัวเลขออกมาอย่างที่เห็น
ขณะที่แฟนเพลงบางคนก็บอกว่า
จะนำตัวเลขที่เกี่ยวกับแม่พึ่งไปเสี่ยงโชคด้วย

คือวันที่แม่พึ่งเกิดวันที่สี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสี่
และตอนนี้หากแม่พึ่งยังมีชีวิตอยู่
ก็จะมีอายุประมาณหกสิบเอ็ดปี
นอกจากนี้ปีนี้ก็นับเป็นการเสียชีวิตครบรอบสามสิบปีแล้ว
ขอบอกว่าตัวเลขเยอะมาก
ใครชอบเลขอะไรก็ตามความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะครับ
ไปต่อกันที่หุ่นของศิลปินแห่งชาติ
พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณราชาเพลงแหล่ระดับตำนาน

ที่จังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มแฟนเพลง

พากันเข้าขบวนแห่รูปหล่อหรือหุ่นของศิลปินแห่งชาติ
พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณราชาเพลงแหล่ระดับตำนาน

โดยขบวนแห่นี้ได้ตระเวนไปรอบเมืองสุพรรณบุรี
ซึ่งตลอดทางก็มีชาวบ้านออกมาร่วมทำบุญ

เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำผู้ประธานฝ่ายสงฆ์ด้วย
จากนั้นจึงนำหุ่นไปตั้งไว้ที่วัดวังน้ำเย็น
อำเภอบางปลาม้าซึ่งเป็นบ้านเกิดของพ่อวัยพฤษ
พร้อมทั้งทำพิธีบวงสวงท่ามกลางแฟนเพลงจำนวนมาก
ขณะที่ชาวบ้านผู้นิยมโชคลาภก็พากันให้ความสนใจ
กับเลขทะเบียนรถบรรทุกที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายหุ่นครั้งนี้
ก็เห็นกันชัดไปเลยแบบนี้
ใครจะนำเลขไปเสี่ยงโชคก็ขอให้สมหวังนะครับ